เชื่อว่านอกจากเพื่อนดารานะคะที่อยากจะให้คุณแตงโมไปสู่อ้อมกอดของพระเจ้าแล้ว
หลายคนก็ยังคงคิดถึงรวมไปถึงแฟนคลับนะคะแฟนละครของคุณแตงโมเองก็เหมือนกัน
ยังคงคิดถึงคุณแตงโมอยู่เลยแล้วก็รู้สึกเศร้าเสียใจนะคะ
วันนี้ค่ะบันเทิงไทยรัฐของเราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปย้อนดูนางเอกในความทรงจำของเรา
เพื่อเป็นการคลายความคิดถึงซึ่งเราจะมีให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันตลอดทั้งสัปดาห์ค่ะ

คุณแตงโมยังมีชีวิตนะต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวที่มีผลงานเยอะแยะมากมายและเป็นอีกหนึ่งคนวงการบันเทิงที่มีผลงานที่เป็นคุณภาพนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นบทไหนเธอเอาอยู่หมดนะคะและหลังจากที่เธอเนี่ยผันตัวเองมาเป็นนักแสดงอิสระในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
บอกเลยว่าเธอรับบทบาทมาแล้วหลากหลายแนวค่ะสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ
ละครที่พูดได้เลยว่าแซ่บถึงขนาดที่ว่าเป็นละครสุดร้อนแรงแห่งปีเลยก็ว่าได้อย่างเรื่องทรายย้อมสีออกอากาศทั้งช่องแปดค่ะ
หลายคนเคยดูนะแตงโมเนี่ยรับบทเป็นมณียงนักการตลาดสาวพราวเสน่ห์ที่ต้องเชื่อดเฉือนอารมณ์กับห้าหนุ่มต่างคาแรคเตอร์
ไม่ว่าจะเป็นพี่ปุ๊กเกิกพลกิจกฤษสันประชากรบอลวิทยาวัฒน์และมาร์คอภิวิทย์ค่ะ
ซึ่งสาวแตงโมก็ตีบทบาทได้แตกกระจุยนะคะจนหลายคนถึงกับเอ่ยปากชมเลยว่าโอ้โหเล่นได้ถึงบทบาทมากๆ
ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปีที่เรียกว่าเป็นละครสุดปังแห่งปีเลยก็ว่าได้
สำหรับละครเรื่องใบไม้ที่ปลิดปลิวหลายคนเคยดูเรื่องนี้นะ
โดยแตงโมรับบทเป็นรางรอง
อาของนางเอกที่แสดงโดยใบเฟิร์นพิมชนกค่ะ
คืออาเนี่ยเกลียดชังหลานเข้าไส้เพียงเพราะเป็นหญิงข้ามเพศ
แม้จะร้ายมาเกือบทั้งเรื่องแต่ในตอนท้ายก็กลับใจมาเป็นคนดี
ซึ่งแตงโมถ่ายทอดออกมาได้อย่างลงตัว
ถือเป็นอีกหนึ่งผลงานขึ้นหิ้งของแตงโมเลยก็ว่าได้
ได้ข่าวว่าเรื่องนี้เนี่ยได้รับรางวัลด้วยนะคะ
และเรื่องนี้ค่ะไม่ได้โด่งดังแค่ในประเทศไทย
แต่ยังโกอินเตอร์ไปฉายที่จีนและญี่ปุ่นอีกด้วย
ในวันที่สาวแตงโมจากไปแฟนคลับชาวจีนเขาก็ร่วมไว้อาลัย
และให้ความสนใจกับข่าวของนักแสดงสาวเป็นจำนวนมากนะคะ
บางคนยังบอกด้วยว่าเฮ้ยเพิ่งจะได้ติดตามละครใบไม้ที่ปลิดปลิว
ซึ่งแตงโมแสดงนำไปเองนะคะ
อันนี้ก็แฟนคลับเขาก็ติดตามนะข่าวสารของคุณแตงโมอยู่
บอกว่าข่าวนี้คือที่เวยป๋อเนี่ยติดเทรนด์เลย

ถูกต้องแล้วค่ะและอย่างที่หลายคนทราบนะคะ
ว่าตอนนี้เนี่ยนักแสดงสาวแตงโมเธอกำลังถ่ายทำละครเรื่องคุณชาย
ละครแนวพีเรียสดราม่าครบรถทางช่อง สามสิบเอ็ด
โดยละครเรื่องนี้เนี่ยแตงโมรับบทเป็นคุณจันทร์ค่ะ
เป็นแม่ของตรงกฤษกร
ที่ถ่ายทำไปได้กว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วคือยังเหลืออีก สิบเก้า คิวนะคุณผู้ชม
ก่อนที่จะมาเกิดข่าวช็อกกับการจากไปของแตงโม
ทำให้เหล่าชาวเน็ตบางส่วนนะคะเรียกร้องว่า
อยากจะให้เอาฉากที่แตงโมถ่ายทำไปแล้วมาออกอากาศด้วย

เพื่อเป็นการรำลึกถึงนักแสดงสาวผู้ล่วงลับนะคะ

ช่องวันได้นำเอาฉากที่นักแสดงสาวแตงโมแสดงไว้

เพื่อเป็นการแสดงความรักและอาลัยกับการจักรไปของคุณแตงโมนะคะ

ละครเรื่องนี้เนี่ยเป็นการร่วมงานครั้งที่สองของเขากับแตงโม
พร้อมกับชื่นชมในความเก่งและความขยันของพี่สาว
ที่ตั้งใจทำงานอย่างมากค่ะ
คือผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนตั้งใจในเรื่องของการทำงาน
ไม่ว่าเขาจะโดนคอมเมนต์อะไรในคิวนั้น

คิวต่อไปที่เขากลับมาเขาจะทำมันได้ดีขึ้น

ผมรู้สึกว่าเวลาผมเข้ากับเขาบ่อย
ผมจะเห็นแววตาเขาเหมือนเขามีเรื่องเศร้าเรื่องเครียดอยู่ตลอดเวลา
แต่ว่าเขาจะไม่ค่อยพูดในเรื่องส่วนตัวของตัวเองให้ใครฟัง
เขาจะเอาความทุกข์ไว้กับตัวเองและเอาความสุขให้กับคนอื่น
แล้วมันมีความสุขมากเวลาเข้าสิงเขา
คือไม่อยากให้พี่โมคิดมากไม่อยากให้พี่โมต้องเป็นห่วง
คืออยากให้เขาไปด้วยรอยยิ้ม

ตรงเนี่ยรับบทเป็นลูกชายของคุณจันทร์ก็คือรับบทโดยคุณแตงโมนั่นแหละ

เชื่อว่าเราน่าจะได้เห็นผลงานเรื่องสุดท้ายของคุณแตงโมนะคะ

เพราะว่าล่าสุดที่คุยกับคุณหมอที่เป็นภูมิกับนะคะ
ยังไม่มีการหานักแสดงมาแทนนะ
คือทั้งกองพอทราบข่าวจากวันนั้นถึงวันนี้สามอาทิตย์แล้วก็คือพักกองไปเลย

จริงนะคะแต่ว่าเรื่องนี้คืออย่างที่บอกนะคะ
ถ้าแตงโมได้เล่นอยู่เนี่ยดังแน่นอน
สู้ชีวิตมากนะคะตั้งแต่รุ่นแม่ยันรุ่นลูก
เขาบอกว่าเรื่องนี้แตงโมรับบทร้ายมากร้ายสุด

น่าเสียดายจริงโอกาสดีนะคะ